อันนี้สี่เลนเหมือนกันที่ร้อยเอ็ดแต่ว่าเป็นสี่เลนที่ไม่มีเกาะกลางนะ
ทีนี้รถคันนี้บรรทุกของใหญ่มาเลยคุณผู้ชม
ขนไม้มาปรากฏไม่ชินเส้นทางเลี้ยวผิด
จู่จะกลับรถนะฮะ แล้วอีกคันเป็นมอเตอร์ไซค์มา ค่ะ

โอ้โหเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมบนถนนสายร้อยเอ็ดโพนท
ก่อนถึงปั๊มน้ำมันในตำบลมะอึครับ
อันนี้ไม่ใช่อำเภอใจนะอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมฮะ
นึกจะกลับก็กลับตามอำเภอใจแบบนี้เลยครับ
เป็นถนนสี่เลนไม่มีเกาะกลาง
ตำรวจสภ.ธวัชบุรีไปตรวจสอบเพราะว่ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อจอดกลางถนนเลย
ช่วงขาออกอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับแล้วใกล้ๆกันก็เจอกับมอเตอร์ไซค์
สีแดงที่ล้มอยู่ใกล้กับล้อหลังครับ ใกล้กับล้อหลังช่วงหัวลากของรถพ่วงเนี่ยนะ
ด้านหน้ามอเตอร์ไซค์พังยับเลยครับ

มีคนเจ็บหนึ่งคนครับคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่านายนุติพงศ์บุญวิเศษ
แล้วก็เป็นพนักงานร้านขายส่งเครื่องดื่มด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลครับ
เร่งนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปนี่มอเตอร์ไซค์แดงของเขา
คนขับรถพ่วงว่ายังไงเขาบอก

แต่เขาบอกเขามองแล้วนะไม่มีรถมา

เขาก็ลงมาดูสิเห็นว่ามีคนเจ็บอยู่

เขาเร่งโทรหากู้ชีพให้มาช่วยเหลือครับ
เราเราจะไปไหนนี่แรก โอ้ผมจะไปไอ้อาตมาศผมว่าเอ้า มองไปมัน สารคามสารคามอะไรวะ ครับ ครับ ๆเลี้ยวผิด ก็เลยว่าจะกลับรถ ตอนมานี่เห็นรถมอเตอร์ไซค์มาไหม ผมจอดอยู่นู่นครับข้างล่างนู่นครับ เห็นเห็นมันบ้างก็เลยเลี้ยว ครับ คนเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แต่เพื่อนเขาก็ขี่ตามหลังมาเหมือนกัน

หลังจากเลิกงานจากร้านขายส่งเครื่องดื่ม

แต่ไม่คิดเหมือนกันว่ารถพ่วงเนี่ยจะเลี้ยวกระทันหันแบบนั้น

ชนอย่างแรงเลยจนบาดเจ็บครับ
เบื้องต้นร้อยเวรสอบสวนเก็บภาพหลักฐาน

หลังจากนี้เดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับรถพ่วงเนี่ย

แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ